กลับมาครั้งนี้จะพาไปที่ร้อยเอ็ดไปดูเรื่องหัวร้อนที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
กระบะคันหนึ่งขับไปเบียดรถเก่งคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
จากนั้นรถเก๋งคันนี้ขับตามไปไปถึงสี่แยกไฟแดงแล้วลงไปลากตัวคนขับรถกระบะทำร้ายจนบาดเจ็บนะคะ
เดี๋ยวให้ไปดูสภาพหน้าตาของผู้บาดเจ็บกันหน่อยว่าเป็นยังไง
คนนี้แหละค่ะนายชาติกล้าเทียบศรีอายุสี่สิบห้าปี บาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่จมูกต้นคอก็ปวดอย่างหนัก
หลังถูกหนุ่มอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเป็นคนขับรถยนต์ไปทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกใบสี่แยกใบพัดเลี่ยงเมืองค่ะหน้าวัดราชอุทิศตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
เจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
คนเจ็บบอกว่าแหมแค่เรื่องขับรถทำไมถึงทำกันขนาดนี้ทำกันเกินไป
กับผมกับทีเลี้ยวเขาวันนี้เพื่อนขี่ศูนย์ที่ไหนบูเขาบ่รู้ เปิดประตูตีผมเลย เออโหดโหดมันคือปาเทียนโหด อ่า
ตีเลย นี่จอดต้องบอกดี เอาตามเนี่ยคือมาคุยกันดีๆกันเนี่ยอะไรกัน จอดที่ไฟแดงอยู่ป่ะ เออ
อ่าต้นเหตุจากเรื่องนี้คืออะไรอะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะคะ
ไปถามแฟนสาวของคนก่อเหตุเสื้อยืดสีดำเดี๋ยวคงจะเห็นกันนะคะ
เขาเล่าบอกว่าตัวเขาแล้วก็แฟนนุ่มเนี่ยไปทำธุระในตัวเมืองร้อยเอ็ด
ระหว่างถึงช่วงยูเทิร์นมีรถกระบะส่งของขับเบียดรถของเขา
แฟนนุ่มขับตามไปเพื่อจะบอกให้รถกระบะคู่กรณีหยุดก่อน
แต่รถกระบะพยายามขับหนีไปอีกจนมาติดไฟแดงพอดิบพอดี
แฟนนุ่มก็เลยเดินไปหารถกระบะคันนี้ที่อยู่ด้านหน้า
พยายามบอกให้ลงมาลงมาเจรจามาคุยกันหน่อย
แต่คนขับกระบะก็ไม่ลงแฟนนุ่มเกิดบันดาลโทษะ
ชกต่อยจนบาดเจ็บดังกล่าวอะค่ะ
ฟังเสียงสองฝ่ายไปแล้วมาฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์บ้างไหม
เขาเล่ายังไงเขาบอกเขาขายของอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงตรงเนี้ย
เห็นชายหญิงคู่นึงลงมาจากรถยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่
แล้วก็เดินตรงไปหาคนขับกระบะไปบอกให้ลงมาจากรถ
ไปตะโกนให้ลงมาใช้มือทุบไปกระจกประตูฝั่งคนขับ ของรถกระบะ
คนขับกระบะก็เปิดประตูลงมานะคะจากนั้นก็ถูกลากตัวมาทำร้าย
ชกต่อยแล้วก็เตะจนบาดเจ็บแล้วมีการนำมีดมาขู่ด้วย
แต่ก็ยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรนะคะ
เพราะว่าตัวเขาเห็นก่อนก็เลยวิ่งไปบอกตำรวจจราจร
ให้มาระงับเหตุได้ทันท่วงที
เอาล่ะบอกกันสามฝ่ายแบบนี้
ตำรวจค่ะเดี๋ยวจะไปสอบสวนพยานแวดล้อมนะคะ
ไปเก็บหลักฐานจุดเกิดเหตุ
และเชิญตัวทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
ใจเย็นกันนะครับรักกันไว้ดีกว่าครับ
ช่วงเวลาแบบนี้นะเราต้องจับมือกันให้แน่นนะฮะ